อีสานก็มีอยู่หนึ่งเมนูเหมือนกันนอกเหนือจากข้าวจี่
คือ นี่ก็มีหนังควายจีนั่นเอง
ของดีนะเนี่ย ไปดูกันหน่อยนี่ห้อยไว้เต็มเลยครับ
ไปทำให้มันร้อนกันหลายเมนูแหละที่เขาทำกันได้นะครับ
แต่ว่าที่นี่จังหวัดเลยตอนนี้เขากำลังขายได้ยอดเลยทีเดียวเพราะว่า
แวะซื้อกันเยอะ ไปซื้อมาทำมากินกันแล้วก็เป็นรสชาติของที่นี่นี่
โอ้โหออกเค็มๆมันๆกรุบๆแล้ว ก็ราคาถูกแสนถูกนะ ค่ะ อืม
เนี่ยขายอยู่ข้างทางแบบนี้นะครับเจ้าของร้านในระแวกนั้นก็บอกว่า
ยิ่งอากาศหนาวเท่าไหร่ หนังควายตากแห้งเนี่ยนะครับก็ยิ่งขายดีเท่านั้น
เรียกได้ว่านำไปปิ้งไปย่างแล้วก็ขูดขนแล้วก็หนังที่ไหม้ออก
โอ้โหมันจะยิ่งอร่อยแล้วหากใครนะครับนำไปทำเป็นต้มยำ
แกงขี้เหล็กก็ดีเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถือว่า
ฮิตมากๆเอาละแบบนี้เราลองไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยนะครับ
ที่เขาขายอยู่บริเวณข้างทางว่าเอ๊ะพี่ช่วงนี้มันขายดีจริงไหม

ก็พอได้อยู่ครับถ้ามีช่วงหน้าเทศกาลก็ขายดี ช่วงนี้ก็ไปเรื่อยครับ
เฉลี่ยนี่วันหนึ่งตกเท่าไหร่ครับ วันหนึ่งก็ประมาณสักพันกว่า
บาทสองพันนี่แหละครับ ท่องเที่ยวก็ได้เยอะหน่อย ก็ถ้าช่วงท่องเที่ยวก็ประมาณ คนนึงคนนึงนี่ก็ได้ประมาณสองพันกว่าสามพัน แล้วถ้าเป็นช่วงท่องเที่ยวล่ะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้นะ
ท่องเที่ยวเยอะสังเกตได้จากเสียง ที่ขับผ่านไปฟิว ค่ะเสียงรถ
ฟิวเรียกได้ว่ามาไม่ขาดสาย นี่แหละครับเขาบอกว่า สองถึงสามพัน บาทเลยนะ ค่ะ
ที่เห็นตากวางขายเอาไว้แบบนี้ถือว่าสร้างกำไร
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วสำหรับ
หนังควายตากแห้งของพี่แกนะครับบอกเลยว่าคุณภาพทุกขั้นตอนครับ
ค่อยหั่นเป็นเส้นนะแล้วก็นำไปหมักใส่เกลือน้ำตาลแล้วก็เครื่องปรุงรสหมักเอาไว้ สองถึงสาม วัน
จากนั้นก็ค่อยนำมาตากแห้งแล้วก็ตัดเป็นชิ้นนำมามัดเป็นพวงวางขายแบบนี้
บอกเลยนะครับว่าที่จังหวัดเลยตอนนี้กำลังฮิตมาก
ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขามักจะแวะซื้อกันไปแล้วก็ไปทำกินกันอย่างที่บอก
เมนูที่ฮิตก็คือปิ้งย่างนั่นแหละ เขาต้องไปจี่แล้วก็ทุบใช่ไหมคะ
ใช่ครับจี่แล้วก็ทุบๆๆๆให้มันแบบแบแบออกมา ไปจี่ๆทุบๆๆเพื่อให้ไอ้ส่วนที่มันไหม้เนี่ยอืม
มันออกแล้วก็ไปขูดหนังมันออกด้วยไอ้ตรงที่เป็นขน แล้วก็กินเลย
แล้วก็เคี้ยวนิดเคี้ยวอารมณ์ประมาณนี้
ใครสนใจอยากจะลองสั่งซื้อไปทานกันดูก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้วนะครับ
แปด เก้า แปด ห้า เก้า หก แปด ห้า ห้า โอ้โห ดู สิคุณ สดๆ เลยนะ อารมณ์ดีกันเลยทีเดียวนะจริงๆแล้วที่เลยเนี่ยข้าวจี่ก็อร่อยมาก ใช่ อืม
ดิฉันไปเลยมาคุณข้าวจี่ไปหลายร้านมาก
แต่ละร้านก็จะสูตรเด็ดของเขาไป ถูกต้องบางคนเขาก็ทากับแจ่วบองใช่ไหม

ยังไม่เข้าฉาย หนังควาย

อยู่ข้างทางหาทานได้ง่ายไม่ต้องไป ซื้อตั๋ว อ๋อ
ไม่แพงด้วยแล้วมีแค่ช่วงหน้าหนาวด้วยนะ
เพราะว่า เห็นช่วงอื่นๆก็จะไม่ค่อยออกมาขายเหมือนกัน ค่ะ ครับ